คุณผู้ชมใครชวนลงทุนเนี่ยจะต้องฟังให้ดีนะเพราะอะไรการหลอกลวงเนี่ยมันมีมาเยอะมาก
อย่างข่าวนี้นะคนที่เขาหลอกนี่คือเขาจิตนิ่งมากเขาอาศัยเวลาเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม

หลอกเหยื่อนะคุณมูลค่าความเสียหายเป็นสิบล้านแล้วอะ อันนี้เขาหลอกให้ชวนลงทุนลอตเตอรี่ ครับ
เดือนเดือนนึงน่ะคุณจะได้ผลตอบแทนเดือนละสองครั้งกับวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกแต่คือไม่ให้ไม่ใช่ซื้อลอตเตอรี่เป็นใบๆนะคุณ
เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาโพสต์ เฟซบุ๊ก เตือนภัยในกลุ่มข่าวด่วนสระบุรีนะ
บอกว่าถูกผู้หญิงคนนี้ค่ะอายุหกสิบสามปีเนี่ยกับแฟนหนุ่มอายุยี่สิบแปดปีเนี่ยหลอกโดนต้มจนเปื่อยเลยคือผู้หญิงคนนี้เขาอ้างว่าตัวผู้หญิงคนนี้เป็นหมอดูดูดวงแล้วให้คนไปทำพิธี
หลังจากนั้นพอดูดวงอ้าวมีเคราะห์นี่อาจจะต้องทำบุญนี่แล้วก็มีกลอุบายต่างๆมากมายเลยคุณผู้ชม
แต่ละคนเนี่ยเล่าให้ฟังเลยถึงวิธีการของผู้หญิงวัยหกสิบสามปีคนนี้ เอออยากรู้ว่าเขาหลอกยังไง

พฤติกรรมของเขาเขาจะไปตีสนิทกับเหยื่อต่าง

คุณคุณมีเคราะห์นะหน้าอมทุกข์ต้องทำพิธีนะ
ต้องทำบุญนะสร้างพญานาคนะสร้างองค์พ่อปู่นะ

ทีนี้เวลาจะทำอะไรแบบนี้มันจะต้องใช้ใช้ปัจจัย

แต่ทีนี้พอถึงเวลาที่จะต้องเดินทางไปทำบุญจริง
มิจฉาชีพเขาก็จะบ่ายเบียงไปตลอด
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทนะ
อกจากนั้นนะตัวมิจฉาชีพเขาทำตัวตีสนิท
ไปมาหาสู่กับเหยื่อตลอดเลย

หิ้วของฝากติดไม้ติดมือไปตลอด

เขาก็ต้องโอ้หาสิ่งตอบแทนแล้วฮะ

ตีสนิทนะคะหลังจากนั้นพอสนิทกันแล้วปั๊บอะ
เขาจะมีค่าตอบแทนให้สมมุตินะสมมุติลงทุนเจ็ดหมื่น
เดือนนึงคุณจะได้ค่าตอบแทนสองครั้ง
รอบนึงคือคุณจะได้สองครั้งรวมกันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ดังนั้นแปลว่าเดือนเดือนนึงนี่คือคุณจะได้อะ
รอบละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทรวมสองงวด
เป็น สองหมื่นสองพัน บาท เอออันนี้กับเงินลงทุน เจ็ดหมื่น นะ ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาก็จ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้เสียหาย

คุณอาริยาเลยบอกว่ามิจฉาชีพเป็นจิตนิ่งใช่ไหม

อะหลอกเหยื่อให้ตายใจ คืนผลประกอบการคืนผลกำไรไปบ้าง ใช่

ใช่ค่ะ และจะได้เอาเงินมาลงทุนมากยิ่งขึ้น
แล้วหลอกแบบนี้มันไม่ใช่แค่วันสองวันไง
มันต้องอาศัยเวลามันต้องใช้เวลา
ทีนี้เนี่ยทางผู้เสียหายพอเขาเห็นแบบนี้แล้ว
อความจริงหมอดูคนนี้ก็ดีนะ

ลงทุนเป็นหลักสองแสนบ้างเป็นหลักล้านบ้าง
รวมแล้วผู้เสียหายหลายคนเป็นสิบล้านบาทเลยค่ะ
ทีนี้พอลงไปเยอะผลตอบแทนมันต้องได้มากขึ้นใช่ไหม
ถึงตอนนี้แหละโป๊ะและคุณผู้ชม
เพราะว่ามันไม่มีเงินที่จะจ่ายไง
พอไม่มีเงินจะจ่ายเขาก็ยังออกอุบายต่ออีกนะ

ทีนี้พอผู้เสียหายเริ่มทวงถามเรื่องเงินที่ลงทุน

ทางมิจฉาชีพเขาก็ใช้วิธีการบ่ายเบียง

โทรศัพท์ไม่รับไลน์ไม่อ่าน
หลังจากนั้นหายวับไปเลยทั้งสองคนเลยนะ
ตัวคนที่อ้างว่าเป็นหมอดูกับแฟนนุ่มเนี่ยค่ะ
ผู้เสียหายทั้งหมดเขาก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองสระบุรี
ทีนี้ตอนนี้ถามว่าตำรวจดำเนินคดีไปถึงไหนแล้ว

คือตำรวจบอกว่าตอนนี้ทั้งสองคนอะ
หนีออกจากพื้นที่สระบุรีมาสักประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบต่อ

มิจฉาชีพคนนี้ชื่อว่านางเจริญรัฐ
คือเป็นคนที่ท่าทะกาที่กาญจนบุรี
แล้วพฤติกรรมเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมาหลอกคนที่สระบุรีนะ

พื้นที่กรุงเทพก็มีนนทบุรีก็มี

เวนหาเหยื่อจริงนะฮะส่วน